ประชาชนยังคงเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่อง
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณเอกพลอุปลพันธ์
รายงานจากท้องสนามหลวงค่ะ
บรรยากาศที่ท้องสนามหลวงและรอบพระบรมมหาราชวังในขณะนี้
ยังคงมีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชอย่างต่อเนื่องครับ
โดยบรรยากาศที่พระบรมมหาราชวังยังคงเนืองแน่นไปด้วยประชาชนจากทั่วสารทิศ
พร้อมใจมากราบถวายบังคมพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
และในวันนี้ยังมีผู้พิการทางสายตากว่า สี่ร้อย คน
จากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพมาร่วมทำการถวายบังคมด้วย
ขณะที่บริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรี
ได้มีจิตอาสานำริบบิ้นสีดำมาแจกให้กับประชาชนและชาวต่างชาติ

ซึ่งได้รับความสนใจจากคนที่ผ่านไปมาจำนวนมาก อันนี้เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับที่ครอบครัวเราทำมาแจกก็คือตอนแรกคิดว่าอยากจะแบ่งปันทำอะไรให้คนอื่นบ้างฮะก็เลยทำแฟนก็ทำริบบิ้นแล้วผมก็พาลูกมาแจกที่
งานใครที่บางคนอาจจะไม่มีเงินซื้อเสื้อดำเยอะไม่พอใส่อะไรอย่างเงี้ยเออถ้ามีริบบิ้นติดมันก็ช่วยได้เราก็คิดแค่นั้นนะครับ นอกจากนี้ที่บริเวณจุดรอคิวหน้ากรมศิลปากร
ได้มีพระสงฆ์จากวัดประยุระวงศาวาสพร้อมศิษยานุสิต
นำร่มกว่า หนึ่งพัน คันที่ได้จากการบริจาค
มาแจกให้กับประชาชนที่กำลังรอเข้าคิวด้วย พระมีอยู่
หลายคันก็เห็นว่าเราควรจะใช้คันเดียวพอแล้ว ในส่วนที่เหลือนั้นรวมกันมา ประสานงานท่านดรอาทรจันทรวิมลว่า ล่มที่สภาพไม่สมบูรณ์เนี่ยเขามีช่างซ่อมให้ เราก็มาเข้าให้เข้าโรงซ่อมเสีย ซ่อมเสร็จเสร็จเรียบร้อยอยู่ในสภาพดีแล้วก็เอามาแจก เวลาร้อนแดดมันจ้ามากอะโยมบางท่านเนี่ยจะไม่สบาย แดดออกไม่เท่าไหร่ฝนตกอีก

ยังสามารถจะใช้ในการค้ำกายได้
เนี่ยนะฮะร่มจะช่วยค้ำกายได้
และในขณะนี้คาดว่าอาจจะมีฝนตกลงมา
ประชาชนที่จะเดินทางมายังพระบรมมหาราชวัง
แนะนำให้พกร่มติดตัวกันมาด้วยนะครับ
เอกพลอุประพันธ์รายงานจากท้องสนามหลวงครับ